มนตรีแห่งหนึ่งค่ะคือเขาเหลืออดกับพฤติกรรมของหลานเสพยาและอารวาส
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ทะเลาะวิวาดกัน
และปรากฏว่าก็เลยพลั้งมือทำหลานเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปก่อนที่จะมามอบตัวนะคะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยทางตำรวจสภพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองแพร่
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนแทงกันเสียชีวิตที่บ้านในตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่

ไปพบร่างนายอภินันคุณทะวงอายุสามสิบปีนอนหงายเสียชีวิต
มือขวาเนี่ยถือเสียมขนาดหนึ่งเมตร
แล้วก็พบบาดแผลที่กลางศีรษะเป็นรอยยาวสี่เซนค่ะ

หลังกกหูด้านซ้ายมีบาดแผลลึกยาวประมาณสี่เซน
ลำคอมีรอยช้ำเป็นทางยาวลักษณะเหมือนกับถูกรัด
และหน้าอกก็มีรอยช้ำ
สอบถามนางวันนารัฐมูลสิงอายุยี่สิบเก้าปีภรรยาผู้ตายค่ะ
บอกว่าสามีเนี่ยเพิ่งออกจากสถานบำบัดยาเสพติดมา
กลับมาอยู่บ้านก็ยังเสพยาแล้วไม่ได้น้อยคือเสพหนักกว่าเดิมอีก
จนมีอาการคุ้มคลั่งตลอดเวลานะคะ
หนักสุดเลยคือช่วงบ่ายอาการสามีกำเริบหนัก
ทางภรรยาเนี่ยหลบไปอยู่กับญาติที่บ้านข้างเพราะกลัวนะคะ

เพื่อนบ้านมาแจ้งว่าสามีเสียชีวิตแล้วอยู่ที่รั้วในบ้าน ตัวเองก็รีบไปดูพบว่าอ้าวเสียชีวิตแล้วจริงๆ และพบว่านาย
สมานถาปนาอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงเนี่ย และยังเป็นอดีตที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลแห่งหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า
ถ้าใครพูดเรื่องของฉันฉันจะกลับมาจัดการ
ก่อนจะพาภรรยาและลูกขึ้นรถกระบะและก็ขับหนีไปเลยนะคะ
ฟังเสียงของภรรยาผู้เสียชีวิตก่อนค่ะ

คือเจ้าตัวเขานี่คือเขาเป็นผู้ป่วยอยู่
เขามีอาการทางจิตอะ
แต่เราไม่รู้ว่าเขาตอนเหตุการณ์มันเป็นยังไง
คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาบุกขึ้นไปบนบ้าน
แต่หนูไม่เห็นหรอกว่าเขาบุกขึ้นไปจริงแบบ
ขึ้นไปแล้วทำไมเขามานอนอยู่ตรงนี้หนูไม่รู้อันนี้
คนที่มามุงดูว่าถ้าใครพูดเรื่องเขาเขาจะจัดการให้หมด

นายสมานถาปนาเขาเดินทางมาให้ปากคำ
กับพนักงานสอบสวนสพพระธาตุช่อแฮด้วยตัวเองนะคะ
นายสมานบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในบ้านค่ะ
พอกลับมาพบว่านายอภินันเนี่ยปิดประตูไม่ให้เขาเข้าบ้าน

จากนั้นมีปากเสียงกับนายอภินันอย่างรุนแรง
พอเดินเข้าไปในบ้านปรากฏว่านายอภินัน
ถือเสียมปลีเข้ามาจะมาทำร้ายเขา
อันนี้เป็นคำให้การนะคะของคุณลุง
ลุงเนี่ยก็เลยก้มไปหยิบไม้ขนาดเท่าแขนเนี่ยคว่าง
ใส่นายอภินันจนนายอภินันเสียหลัก

แล้วก็เลยทุบไปที่ศีรษะนายอภินันสองครั้ง

หลังจากนั้นเขาก็เลยพาครอบครัวขึ้นรถไปไว้ในที่ปลอดภัย
ก่อนจะมามอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ

ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เลี่ยงไปข้างเข้าไป
เขาก็ไปหยิบเอาด้ามเสียมตามหลังผมเข้าไป
ผมผมก็ถามว่านายโกจะทำอะไรลุงเนี่ย
กูจะฆ่ามึงจะฆ่าลุงไหมเรื่องอะไร

เพราะมึงเนี่ยชอบแจ้งตำรวจอะไรเนี่ยประมาณนี้
ทุกครั้งที่ว่ามันระแวงคงคิดว่าเราแจ้งตำรวจ

ทีนี้มันมันก็โดด

วิ่งเข้ามาบันไดบ้าน
ท่อนประมาณนี้ผมก็เอาเฟี่ยงมัน

ผมก็ทุบมันไปสองสองที มันก็ ล้มลงก็ดิ้นดิ้นดิ้นก็แน่นิ่งไป
เมื่อช่วงเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองแพร่นำตัวนายสมาน
ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นก็คือหลานตัวเองนายอภินันท์คุณทะวงค่ะ
ไปทำแผนนะคะเบื้องต้นนายสมานให้การถึงรายละเอียดของเหตุการณ์
แต่ว่าปฏิเสธข้อเก่าหา
ซึ่งพนักงานสอบสวนตั้งข้อกล่าวหาไปก็คือฆ่าผู้อื่น
ก่อนนำตัวมาทำแผนและนำตัวนายสมานฝากขังต่อไป
ส่วนรายละเอียดเขาก็ได้พูดถึงแล้วนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรค่ะ